สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
มากัดกันให้สะบัดค่ะกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
สิบแปดชั้น ค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งตัวจริง
พี่ฝนธนสุนทรอยู่กับเราตรงนี้นะฮะแล้วก็เจอกับผมชนะด้วย
คุณผู้ชมครับผมอยากให้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีกันแบบยาว
และที่สำคัญนอกเหนือจากทางทีวีไทยรัฐทีวีของเราก็มีช่องทางอื่น
ให้ได้ติดตามด้วย ใช่แล้วค่ะตอนนี้ฝนก็เล่นอยู่นะ ก็คือ
ติ๊กต๊อกเออ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ใครไม่มีถือว่าเชยนะ
มันมีมากมายนะฮะข่าวสารต่างที่ผู้ประกาศของเราเนี่ย
ได้เล่าข่าวผ่านทางติ๊กต๊อกรวมไปถึงข้อมูลสาระดีติดตามได้ทางนี้นะ
เอ๊ะ วันนี้เดี๋ยวอ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นกันไหม?
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะลงไปในนั้นด้วย

วันนี้เราถามคุณผู้ชมไปว่า
ข้าวเหนียวกินกับอะไรอร่อยที่สุดค่ะ

ขอไอเดียขอความสนุกจากคุณผู้ชม
จะชอบแบบไหนกินกับอะไรก็บอกกันมา
ท่านนะฮะที่ตอบมาแล้วโดนจิตโดนใจพวกเรา
เราจะแจกเสื้อพร้อมกับกระ เป๋าผ้า อ่า
และสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เป็นชุดแบบนี้

ใช่แล้วค่ะตัวอย่างที่หนึ่งพี่ฝนชอบกินข้าวเหนียวกับอะไร
กินกับอะไรครับพี่ฝน แจ่วบอง อุ้ย แจ่วบอง อ้าวโอ้โหแซ่บสุด แซ่บจริง

กินกับข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ย่างได้หมด นะครับ กินกับข้าวเหนียว หรือ จะกินกับแปลกๆก็ได้นะ
อย่างเช่นกินกับแตงโมกินกับกล้วยกินกับ รสช่องอะไร
ก็มีโอกาสนะข้าวเหนียวมะม่วงยังกินได้เลย
ข้าวเหนียวทุเรียนยังมีแต่ถ้าส่งมาแล้ว
อย่าลืมคุณผู้ชมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
เราจะได้ติดต่อกลับไปถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ห้าท่านใช่ไหมคะ
ท่านครับที่จะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวจะมาหากันนะ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

สามโจขวามีดไล่ฟันเด็กอายุ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าด้วยต้องติดตาม
ป้าจะไม่ทนอีกต่อไป
ข่าวเกิดอะไรขึ้นค่ะต้องติดตามจ้า
ระทึกกลางถนนกระบะคว่ำล้อชี้ฟ้า
เหตุการณ์มันเริ่มต้นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เย้

เราอยากรู้ว่าทานข้าวเหนียวเนี่ย จะข้าวเหนียวธรรมดาข้าวเหนียวมูลก็ได้ค่ะ อา
แล้วแต่ทานกับอะไรดีถึงจะอร่อย
ส่งมาเดี๋ยวเราจะเลือกนะห้าท่านผู้โชคดีรับของรางวัลจากเราไปเลย
อย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
ใช่ค่ะอย่าบอกว่าทานกับปากนะ ไม่ได้นะ
แต่ทานอะไรก็ไม่อร่อยเท่าทานกับเธอ

ที่จังหวัดน่านเจอพิษกับพายุบูหลาน
หนักเลยน้ำท่วมแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งฮะ
มีคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้มีคนหนึ่งฮะเหมือนติดโป๊ะมา
ที่มันลอยมากับแม่น้ำแล้วจังหวะที่มุดใต้สะพานไป
เกี่ยวกับสายไฟเกือบเอาชีวิตไม่รอด

เฮ้ยสายไฟอยู่ตรงเพเจ้าลงมา
จะจอยสายสายไฟสายไฟ

ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีใจหรอก

ไปปลาลูกไป

ดูสิคะนี่จมต่อหน้าต่อตาเลย
มันน่ากลัวมากนะครับนี่คือเหตุการณ์ระทึกเลยฮะ
ที่ชาวบ้านในอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านถ่ายไว้ได้
ขณะที่ตอนนั้นคุณดูกระแสน้ำนะมันไหลแรง
ชายคนหนึ่งติดอยู่ที่โป๊ะตรงนี้
เป็นโป๊ะที่แบบติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วมันไหลมาตามกระแสน้ำ
มาถึงสะพานตรงนี้แล้วแล้วมุดใต้สะพานไป
โอ้โหชาวบ้านเขากลัวมากเพราะหลังคาสังกษีของไอ้โป๊ะดังกล่าว
มันไปเกี่ยวกับสายไฟที่ระยงระยางอยู่ อ๋อเห็นเห็นเห็นสายไฟ
ด้วย ค่ะ นี่ แล้วพอเกี่ยวปุ๊บเกิดอะไรขึ้น นี่
ไฟช็อตค่ะคุณดูนะเกี่ยวแล้วล้มแล้ว
ไฟช็อต ปั้ง โอ้โห อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ระเบิด
พอเกิดเหตุการณ์นี่ต้องบอกว่าโป๊ล่มจริงนะ
ล่มเลย คนนั้นต้องกระโดดน้ำแล้วตอนแรกก็สองจิตสองใจจะกระโดดหนีดีไหม
เพราะน้ำมันกระแสมันแรงมาก แต่สุดท้ายพอเกี่ยวกับสายไฟก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
กระโดดลงมาแบบนี้ฮะแล้วก็ไปกับทางน้ำแบบนั้นเลย
ลุ้นต่อฮะเพราะหลายคนเป็นห่วงถึงสุขภาพ
จะยังไงจะช่วยได้ไหมค่ะยังเคราะห์ดีที่ผู้ชายคนนี้พยายามพยุงตัวขึ้นมาแล้วลอยคออยู่เหนือน้ำได้
แล้วเจ้าหน้าที่เขารีบนำเรือนะฮะออกไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
แล้วช่วยได้พาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย โอ้โหโชคดีมากมาก
เอาไปถามเขาชายคนนี้เขาบอกว่าเขาทำหน้าที่เป็นช่างซ่อมเครื่องสูบน้ำและตอนเกิดเหตุอะ
เขาก็ไปซ่อมเครื่องสูบน้ำพอดีแล้วน้ำป่ามันมาไม่ทันได้รู้หรอกครับ
มันมาแบบรวดเร็วมากนะคะ ใช่แล้วล่ะครับก็เลยลอยมากับโป๊ะเครื่องสูบน้ำอย่างที่เห็น
ค่ะ เรื่องของเรื่องทั้งหมดน้ำท่วมแบบนี้ก็อย่างที่เราทราบข่าวกันเป็นเพราะพายุโซนร้อนมู่หลาน
ค่ะ โอ้โหถล่มเลยครับหลายภูมิภาคในประเทศไทยอะอีกสักหนึ่งเหตุการณ์น่ากลัวเหมือนกันฮะ
ค่ะ เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณบ้านหนองเงือกตำบลแงงอำเภอปัว
เจ้าหน้าที่ฮะรีบไปช่วยเหลือชาวบ้านสองคนที่ลอยคออยู่กลางน้ำ
หลังจากเรือเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดไปชนกับต้นไม้จนเรือล่ม ค่ะ
แล้วก็นำกำลังไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็นำเรือเข้าฝั่งโอ้โห
กว่าจะช่วยมาได้ก็ทุลักทุเลไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยนะครับ
เที่ยวก็แรงไปตรงนี้ก็ได้ก็แค่ตรงนี้ มันได้แรง มันลากไปตรงนี้เลยครับนี่มันลากเลยมันลากไปตรงนี้
คุณชนะใช่ครับลอยมาแบบนี้เลยฮะ
ต้องเอาตัวรอดแบบนี้เอาไว้ก่อนฮะยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่ง
ที่ตรงนี้กระแสน้ำเนี่ยมันไม่ได้แรงมากจนเกินไป

น่ากลัวกว่านั้นคือถ้าจมลงไป
มันจะมีแบบน้ำหมุนอยู่ข้างล่าง น้ำหมุนอยู่ข้างล่าง

มาดูกันต่อที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
โจรแบบนี้ก็มีด้วย

ยังไงก็คือย่องเข้าไปงัดเซฟในตู้เซฟของเขา

โชว์เงินจ้าตำรวจตามจับได้จ้า

โดยลงข้อความว่าน้ำพักน้ำแรง จนจะอายุ น้ำพักน้ำแรงเหรอ
คนที่เขามาดูเขาก็อุ้ยชื่นชมว่าอุตส่าห์เก็บอุ้ยเก็บเงินเก็บทองผู้ชายคนนี้จากการทำงานเนาะนู่นนี่นั่น แต่ที่ไหนได้เรื่องมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ อ้าว ครับ

นั่นหมายความว่าเงินที่ได้มาก็คือ
เป็นของกลางที่ขโมยมาค่ะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดนะที่เป็นหลักฐานมัดตัวชายรายนี้นะคะ
ขณะที่เขาเนี่ยแอบย่องเข้าไปในบริษัทแห่งหนึ่ง
บริษัทเกียรติ ทยากรเมทัลจำกัด อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ก่อนที่จะลักเอาตู้เซฟที่มีทรัพย์สินออกมาซึ่ง
เหตุเกิดเมื่อกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะ
แต่ว่ามาจับได้วันที่สิบสองสิงหาวันแม่

ใช่ค่ะตามจับแกะรอยคนร้ายจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายสุรศักดิ์
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นนุ่มชาวสุรินทร์ค่ะ
จึงติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักของเขาเองเลย
อยู่ที่หมู่หกซอยหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะตำบล บางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี

จับได้พร้อมของกลางเลยเงินสดสามแสนกว่าบาท
แล้วก็ตู้เซฟที่ถูกงัดเสียหายไปหนึ่งตู้
แล้วก็เสื้อผ้าที่คนร้ายใส่ในวันที่เกิดเหตุด้วย

ซึ่งไปชมภาพกันว่าตอนที่ตำรวจจับกลุ่มกันเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่าที่จับได้ก็ว่า
คนร้ายเนี่ยนอกจากดูจากกล้องวงจรปิด

ใช่แล้ว น้ำพักน้ำแรง มาจากน้ำพัก น้ำแรง
ก็เลยแกะรอยตามรวบตัวได้ง่ายเลย
เบื้องต้นก็นั่นแหละแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ใช้ยานพานะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด
หรือพาทรัพย์นั้นไป
ก็รับกรรมไปนะคะ
ก็น้ำพักน้ำแรงอันนี้เข้าใจ
แต่เป็นน้ำพักน้ำแรงที่ทำมาผิดกฎหมายนะสิ
ไม่เอาไม่ทำไม่ดูเป็นแบบอย่างนะคะไม่ดี
มาเรื่องนี้กันบ้างหลายคนก็เป็นงงนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาวางโต๊ะขายขายขนมตรงไหลทาง
แล้วเขาบอกว่ามีบ่อยครั้งที่เจ้าหน้าที่เทศกิจคอยมาจัดระเบียบเหมือนไล่ไม่ให้ขาย
แต่พ่อค้าแม่ค้าเท่านั้นก็บอกว่าก็เทศกิจยังมาขายทำไมเขาถึงขายไม่ได้

เทศกิจก็ขายด้วยเหรอ นั่นคือความจากฝั่งของพ่อค้าแต่อย่างนี้เราต้อง

ตรงนู้ ทำไมไม่ไปจับด้วยล่ะ อ้าวเป็นเรื่องสิครับพอพูดแบบนี้แล้วมันเกิดข้อสงสัยเยอะ คนที่เขาดูแล้วก็งงสรุปอย่างแรกนะ ตรงนี้ขายได้ไหม อ่าถ้าขายไม่ได้แล้วปล่อยให้มีเทศกิจมาขายได้ยังไง เออ อ่าขายค่ะอืมค่ะ ตรงนี้ขายได้ไม่ได้
แล้วเทศกิจที่มาขายใช่เทศกิจจริงหรือเปล่า

พอพูดอย่างนี้มันมีข้อสงสัยหลายอย่างครับคุณฝนฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเอ้า ฟ้องผู้ว่าเลยไหมเล่า

ชาติ ฮะจังหวัดนั้นจังหวัดไหนคะ?
ไม่รู้เหมือนกันเออใช่กรุงเทพหรือเปล่าถ้าเป็นกรุงเทพก็คงต้องบอกผู้ว่าชัดชาติ
แต่ถ้าเป็นพื้นที่อื่นเนี่ยก็คงต้องให้เทศบาลมาจัดการดูแลใช่แล้ว
ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องกับพื้นที่ตรงนี้ด้วยหรือไม่
บอกเลยว่าคอมเมนต์เยอะจริง
ชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย

ยังไงต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายไว้ก่อน

ขณะเดียวกันเดี๋ยวต้องรอทางฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐ

อะส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเรื่องของวัยรุ่นเลือดร้อน

มีปัญหากันก็คือว่าถือมีดไล่ฟันเด็กอายุสิบสี่
เนื่องจากว่ามองหน้าทำไม

มองหน้าทำไม
ในช่วงสะพานวัดมะวงนะคะ
จับภาพวัยรุ่นสองกลุ่มได้นะคะ
คือขี่รถจักรยานยนต์มาบนสะพานนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ซ้อนกันมาสามคนนะ
แล้วก็คนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยถืออาวุธมีดมาด้วย

ฟันใส่คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคน นะ ครับ
แต่จังหวะนั้นคู่กรณีเสียหลักล้มไปก่อนนะคะแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้
ส่วนผู้ก่อเหตุที่นั่งซ้อนท้ายก็เนี่ยกระโดดลงจากรถ
แต่ขาเนี่ยดันไปเกี่ยวกับท้ายรถจักรยานยนต์ก็เลยล้มลงเหมือนกัน
ก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วก็หยิบไปเอาอะไรบางอย่างนะ
แล้วก็กลับไปนั่งรถซ้อนท้ายนี่นี่ใช่นี่แล้วก็หยิบอะไรยาวๆอะ แล้วก็ขึ้นซ้อนท้ายรถหนี
เข้ามาไล่ทำร้ายส่วนสาเหตุคุณพ่อคาดว่าน่าจะ
เพื่อให้ติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งน้องหนูก็อย่าทำแบบนี้เลยเนาะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจทำแบบนี้นะ
สุดท้ายตัวเองก็จะเสียอนาคตนะ

เอามาฝากเตือนกันจะได้ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ

พี่ต้องคีบลุกพี่เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งพี่
ก็ไม่รู้พออ่านข่าวนี้มันอินอะ
แต่มาดูเรื่องผัวเมีย

โอ้โหเมียบอกทนไม่ไหว
ใช้สากเขาเรียกว่าไม้ตีพริกใช่ไหมล่ะ
แต่บางคนเขาก็เรียกว่าสากกระหน่ำตีผัว

พื้นที่เกิดเหตุแล้วครับคุณผู้ชมครับ

ก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวท้ายหมู่บ้าน
บนหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนี่มากันเยอะเลยนะ
มากันหลายคนเลยนะ ไปแล้วก็เจอกับใคร ผู้บาดเจ็บก่อน โอ้
ผู้บาดเจ็บ ชื่อนายสูตรคงสอดทรัพย์อายุ ห้าสิบสี่ปี อา
อาชีพแกทำนาแต่นี่นั่งนี่ปูดบวมทั้งตัว
แต่แกบอกว่ายังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่าอะไร
เมาก็เลยชาไปทั้งตัว เออยังเมาอยู่ มึนอยู่
แต่ดูแล้วเนี่ยอาการหนักเพราะอะไรเลือดไหลที่บริเวณปาก
จำนวนมากเขาบอกว่าฟันหักเลยนะ แล้วตามร่างกายเนี่ยเจอกับรอยฟกช้ำ
รยาเหรอคะเมียครับเมียเนี่ยฮะก็คือนางสาวอุบล
ใครทำผัวป้า ก็ป้านี่แหละ ค่ะ โอ้
นี่ถืออาวุธด้วยนี่คืออาวุธ
อาวุธยังอยู่ใน มืออยู่ เลย ไม้ตี พริก สากกระเบือนี่แหละ
ป้าใจเย็นป้าไปทำร้ายผัวทำไม
ป้าบอกก็มันปากดีนะ ด่าป้า

แล้วครั้งนี้ป้าทนไม่ไหว

มันด่าถึงบุปการีด่าญาติพี่น้อง
ป้าก็เลยซัดไปโอ๊ยป้าป้าถ้าป้าโกรธขนาดนี้ป้าคงตีไปสักทีสองทีใช่ไหมเนี่ย
ต้องไปทำผัวถึงขนาดนี้ล่ะครับ ทำไมคุณป้าถึงตี ปากกินเหล้าเหรอ เพราะเขาปากดีจ้ะ ปากดีด่าแม่เราด่าน้องเรา คุณป้าคุณคุณป้าคุณป้าใช้อะไรตีครับ สากกระเบือเนาะ ตีไปตรงไหนมั่ง ใช้ไม้ตีพริกจ้ะ จ้ะ
ตัวเลยจ้ะ นี่
ไหมยอมรับหมดอะฉันตีเองตีเต็มตัวเลย
บอกไว้ก่อนดูข่าวนี้ขำเราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะ
แต่นี่แหละฮะเป็นเรื่องการกระทบกระทั่งเป็นการที่เหมือนกับว่าไม่ได้รักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน
ถามว่ามันนานแค่ไหนแล้ว สิบแปด ปีแล้ว ที่ต้องอดทนมาวันนี้สุดจะทน อ๋อที่อดทน
โชว์สากวันนี้ต้องเจอฉัน เขาเรียกว่าสากกระเบือประชาชาติค่ะ
พี่ฝนไปถามป้าเขาต่อ สามีขึ้นรถแอมบูแลนซ์รถที่จะต้องพาไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ ว่า
ไอ้รถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยสงสารไหม จะพาจะไปเยี่ยมไหมจะไปเยี่ยม สงสารไหมรู้สึกยังไง
หัวไหม ป้ายืนยันบอกไม่ไป ปล่อย ไม่สน แต่คนที่สนคือใครผู้ ช่วยผู้ใหญ่บ้านอ่าแกว่าไงคะ โอ้โหใจเด็ด อ่า ใครคะ
นายสมพรสิทธิขุนทศเล่าว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยสามีเป็นคนชอบดื่มตัว
เขาเคยเตือนแล้วแต่อย่างนี้ละกันก็ไม่เคยเห็นว่าคู่นี้จะทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้
ก็คาดว่าโอ้ก็คงจะเป็นเพราะนั่นแหละไปพูดจาหักหามน้ำใจภรรยามากจนเกินไป
ตัวผู้ใหญ่รองผู้ใหญ่บ้านเอาผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นความผิดหรือไม่
ก็คงต้องขึ้นอยู่กับตัวของคุณตาเองว่าจะไปแจ้งความหรือเปล่า
แน่นอนฮะถ้าเรื่องการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บแล้วอย่างนี้ก็ไปแจ้งความก็เป็นความผิดได้
แต่ก็อยู่ที่ว่าเขาจะเอายังไงต่อก็คงจะต้องมาเจรจาพูดคุยกัน
ถ้าส่างเมาแล้วก็คุยกันดีนะ
จะบอกอยู่ว่าให้เขาส่างเมาก่อนแล้วก็ให้เขาพิจารณา
ผมก็กลัวเขาจะพูดไม่ชัดอีกเพราะว่าฟันหน้าหายหมดแล้ว
ก็บอกแล้วว่าภรรยานี่คือของสูงนะคุณอย่าได้หักหาน้ำใจภรรยาเชียว
บอกแหละยุคนี้อะไรมันก็แพงแต่ที่ถูกอย่างเดียวก็คือ

ไปดูกันต่อนะคะกับอุบัติเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ผู้ชายอายุวัยยี่สิบสี่ปีนะคะขับซิ่งเลยนะซิ่งกระบะจะกลับบ้าน
พยายามจะแซงนะแซงซ้ายด้วยไปตามไหลทาง
แต่ว่าเสียหลักค่ะไปชนบารีเออร์แต่เขาบอกว่าถูกรถเก๋งปาดหน้า

ท้องชี้ฟ้าเลย เร็วมากค่ะถ้าขับธรรมดาก็คงจะไม่คงจะไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะนี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมที่ แต่ขับมาเร็วอยู่นะ
ผ่านมานะคะรถกระบะสีบรอนซ์เลขทะเบียนเก้ากไก่ยอยักษ์สี่เจ็ดหนึ่งสามกรุงเทพมหานครคันนี้พลิกคว่ำหงายท้องเนี่ยล้อนี่ชี้ฟ้าอยู่กลางถนนเทพรัตน์เลยนะคะ บางนาตราดกิโล นี่โอ้โห
ที่ สี่สิบเอ็ด ในช่องทางด่วน
ขาเข้าชนบุรีพื้นที่หมู่สองตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
สภาพหน้ารถโอ้โหล้อหน้าฝั่งขวานี้หลุด

หลังเกิดเหตุเนี่ยพลเมืองดีเนี่ย
รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนี่นำตัวนายทวีศักดิ์
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยออกจากรถ

โดยในวันที่เกิดเหตุนะนายทวีศักดิ์เขาบอกว่า
ตัวเองเนี่ยขับรถมาในเลนขวา

ว่าอย่างนั้นอยู่ๆก็มีรถเก๋งขับปาดหน้ากระทันหัน
เขาก็เลยหักหลบแล้วก็เสียหลักไปชนบารีเออร์
เอ้าไปไปฟังเสียงเขาค่ะ เรามาขวาแต่เขาตัด
รถเก๋งสีอะไรจำได้ไหม ไม่ได้เลยพี่เพราะมันมาไวมากเลย
มาขวาแต่เขาตัดมาอีกที ครับเพราะว่าผมมาเลนนี้แล้วเขามาตัด
ชนเลย อ่าเนี่ยเจ้าตัวเขาพูดแบบนี้
เขาบอกแบบนี้ เขาบอกแบบนี้แต่ที่เราดูในกล้องนะคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ได้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบว่า
ผู้ที่เขาติดกล้องไว้หน้ารถเนาะเอามาให้กับผู้สื่อข่าวนะคะ
ดูจากกล้องหน้ารถจะเห็นว่ารถกระบะของนายทวีศักดิ์เนี่ย
ขับมาด้วยความเร็วเลยแหละ แล้ว ก็แซงซ้ายบนไหลทางด้วยนะแล้วแซง ซ้าย
ก่อนที่จะพยายามตัดหน้ารถอีกคันที่ขับมาตามปกติ
เพื่อที่จะเข้าเลนถนนแต่ก็เกิดเสียหลักไง
พุ่งไปชนบารีเออร์เกาะกลางถนนอย่างแรงเลยแล้วก็แต่โชคดีนะ
ที่ไม่มีใครได้รับความเสียหายหรือว่าไม่ได้ไปชนรถคันอื่นเข้านะคะ
ก็อย่างนี้ละกันเนาะคือตัวคนขับจะว่ายังไงผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละ
เราอาจจะไม่ทราบจริงว่ามันมีรถเก๋งที่อยู่ข้างหน้าอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่า
เพราะภาพที่เราเห็นมันก็แค่แวบเดียวแต่อย่างหนึ่งที่ต้องฝากเตือนจริงก็คือเรื่องของการขับรถที่เร็วจนเกินไป
และที่สำคัญคือการแซงซ้าย อ่ามันไม่ปลอดภัยเลยนะคะ จริงๆถ้าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยอาจจะถึงช้าหน่อย
แต่ว่าคือเราปลอดภัยกว่า เอามาฝากเตือนกันนะไม่ได้มาประจงประจานอะไรทั้งสิ้นนะ ใช่แล้วค่ะ
เรื่องนี้เหมือนกันครับฝากเตือนเพราะว่าฝนตกอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเยอะจริง
นี้ใครก็บอกฝนฝนนี่บางทีมันก็เจ็บเหมือนกัน
ฝนอย่าโทษฝนอย่างเดียวมันอยู่ที่ตัวเราด้วยแต่อย่างนี้ละกัน
เวลาฝนตกลงมาถนนมันลื่นโอกาสที่ขับรถด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
แล้วจะเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นไปได้แบบนี้ครับ ค่ะ

นี่ชนมอไซค์นี่ถลายไปไกลเลยนะคะคุณชนะ
คือรถมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่ทันเห็นหรอกครับเพราะว่ามันชนจากด้านหลัง
แล้วรถคันนี้ฮะรถกระบะตู้ทึบคันนี้
ก็ต้องยอมรับนะว่ามาด้วยความเร็วระดับหนึ่งแล้วที่สำคัญ

สำคัญทางโค้ง มันเป็นการเข้าโค้งคุณเห็นไหม

รถเวลาเข้าโค้งเนี่ยแค่ถนนธรรมดาแห้งก็อันตรายแล้วนะ
ถ้ามาด้วยความเร็วนะยิ่งฝนตกถนนลื่นเอาไม่อยู่หรอกครับ
เอาไม่อยู่ค่ะแค่แบบว่าจริงๆนี่มันอยู่ที่แบบว่าดอกยางที่ดีด้วยนะ
ก็ด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่ามาด้วยความเร็วที่มากจนเกินไป
แล้วเกิดล้อสะบัดนิดเดียวเอาไม่อยู่หรอกครับ
ล้อมันจะลอยไปกับพื้นน้ำน้ำที่มันอยู่เหนือพื้นถนน
เบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่ฮะสุดท้ายก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่
เขาขับอยู่เลนซ้ายสุดดีดีพุ่งถลายไปยังเคราะห์ดีที่มอเตอร์ไซคันนี้นะครับ
คนขับนะได้รับบาดเจ็บไปถึงกับเสียชีวิตนะครับ
ยังไงขอขอบคุณภาพนี้ที่มาฝากเตือนภัยกันด้วยครับ

ไปดูกันต่อนะคะกับนาทีระทึกนะคะตำรวจชนบุรีไล่ล่าจับตัว
เขาเรียกว่าแก๊งพี่ใหญ่ ยึดยาบ้าได้สามแสนกว่าเม็ด แก๊งพี่ใหญ่
แล้วก็ไอซ์อีกสี่กิโลค่ะไปดูค่ะ
มันถอยแล้วมันถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ถอยแล้วซีดมา
นี่ไงให้ความรู้สึกระทึกมากเลย

แต่เราได้เห็นเสียง เสียงของเจ้าหน้าที่เขาคุยกันโอ้โหแบบระทึกเลยอะ ใช่ได้ยิน
มันเหมือนในหนังเลยนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะ
กำลังไล่ล่ารถของคนร้ายนะคะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จนสุดท้ายก็สามารถคุมตัวไว้ได้
นะคะนั่นก็คือนายชนิพลและก็นายอนุวัฒน์
ก่อนที่จะพาตัวไปค้นที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี

เท่าไหร่ครับ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ

คือสามแสนกว่าเม็ดแล้วก็ไอซ์อีกกว่าสี่กิโลกรัมพร้อมรถยนต์อีกหนึ่งคัน
เนี่ยการจับกลุ่มในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากตำรวจเขาได้ข้อมูลค่ะ ว่า
บอกว่ามีผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่มาส่งยานะ
บริเวณทางเข้าฝายกั้นน้ำคลองหนองประดุกอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ก็เลยจัดกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ค่ะ
กระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ารถยนต์นี้ขับรถหนีค่ะแล้วก็หนีไม่รอดถูกจับได้ในที่สุดนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาเขาก็สารภาพบอกว่ายาเสพติดทั้งหมดนี้
รับมาจากเครือข่ายยาเสพติดของ พี่ใหญ่ อืม

เขาใช้ชื่อแก๊งว่าพี่ใหญ่พ่อจะได้รู้ว่าเป็นใครเนอะ
กรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
เขานำมาเก็บไว้ในห้องเช่าของเขา
และรอรับคำสั่งจากพี่ใหญ่ว่าจะให้ไปส่งที่ไหน

ไอ้เงินเยอะเอามาล่อตาล่อใจให้ทำผิดกฎหมายนี่ไง
ทำมาแล้วกว่าหกเดือนนะคะก่อนที่จะถูกจับกลุ่ม
เบื้องต้นตำรวจก็จะทำการขยายผล
แล้วก็ติดตามตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไป
สภาพรถยับเยินมากดิฟาสแปดฟาสเก้าก็เอาไม่อยู่นะเนี่ย
จริง แต่อย่างนี้แล้วกันนะ
ทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดสุดท้าย

เห็นภาพแล้วก็อย่าทำดีกว่าค่ะเพราะว่าอนาคตดับวูบแน่นอน
งานสุจริตมีเยอะแยะตั้งใจทำกันดีกว่านะ

เป็นงานสุจริตที่เราอยากจะทำให้ได้ต่อไป นานที่สุด

คุณผู้ชมครับคลิปนี้คุณตำรวจเขาต้องไปตามจับชายที่สติไม่ดี
ตามที่ชาวบ้านเขาแจ้งมาแต่พอจับมาปุ๊บก็ต้องเช็คดูหน่อยพี่ฝน

ว่าชายคนนี้สติไม่ดีจริงหรือเปล่าด้วยการทดสอบแบบภาษาอังกฤษ

พฤศจิกายน โอ้

กุมภากุมภา

มิถุนา June J J มิถุนา June มิถุนายน J U N E June กรกฎา
กระดาษกระดาษจุฬาย

หน่อยคอยดูหน่อยเพราะอะไร

ไหม อ๋อ Yellow

ล่ะ อีโต้ด้วยเหรอภาษา

อีโต้ด้วยเหรอคะ โอ้

บัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก

ไม่มีแคนตาลูป ก็กินเมื่อกี้ไงแคนตาลูปไม่มีได้ยังไงร้านตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เมลอน อ๋อเมลอน

ผิดเอง ดูน้อง

ปวดหัวเนาะปวดหัวมากเลย
อันนี้คือบัวยายผัวถ้ากับ

ผู้หญิง อ๋อ บ๊วยลืมอ๋อบ๊วยลืมผัว

ลืมผัว อ๋อ
ยา กินแล้ว
ลืมเลยนะ กินแล้วลืมผัวอย่างเงี้ยเหรอ เออผัวก็ลืม ผัวลืมผัว

มันคือ เมลอน เมลอน

ส้ม กรอบกรอบหวาน สีส้ม

อุ้ยตายแล้วคุณแยกไม่ออกระหว่างแตงไทยกับแคนตาลูป

แม่หลาย พี่โอรู้แล้ว ยังจะมาพูดนี่คุณยายแล้ว ๆตั้งใจเรียนจะเป็นเจ้าคนนายคน รู้แล้วยาย คุณครูสอนหนู แม่สอนเนี่ย เอาละเอาละ
โอ้ย ก็บอกแล้วว่าฮู้แล้ว

มือหูแล้วเออน่ารัก

TikTok จากน้องฝนน้อยสองห้า

จะได้ ราคา

สิบสองนะจ๊ะ แม่ จ้า โอ้ยเก

มาเจอกัน

ล็อกให้ดีก็ได้ชันลายแตก โอเค you ready? วอลเลย์บอลโชว์ล็อกให้ดีก็ได้ชันลายแตก